คุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุบนท้องถนนนะฮะ
เราพยายามขับรถโดยที่ไม่ประมาทที่สุด

แซงก็ไม่แซงไปเบี่ยงเลนคนอื่นเขาก็ไม่

ขับตามกฎตามระเบียบจริง

ชีวิตที่อยู่บนท้องถนนถือว่าเป็นชีวิตร่วมกัน
เราไม่ประมาทแต่คันอื่นเขาประมาท

คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้
เจ้าของคลิปแล้วก็เป็นคนขับรถ
รวมถึงมีกล้องหน้ารถไม่ได้ประมาทอะไรเลย
แต่ดูอีกฝั่งนะคุณค่อยดูนะครับ

แต่ปรากฏว่านี่ฮะลูกศรแดงเนี่ยครับ

คือพยายามที่จะหักหลบแล้ว

ตกข้างทางแล้วก็พลิกคว่ำแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้กล้องหน้ารถของรถคันนี้เนี่ย

แล้วก็มีการประบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ถูกนำมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
และแน่นอนครับถูกแชร์ต่อกันถึงพฤติกรรมของคนขับรถกระบะ
คันที่มีลูกศรแดงที่เราชี้ไว้ให้ดูเนี่ยนะครับ

แม้ว่าตรงนั้นมันก็ยังเป็นเส้นประก็อาจจะแซงได้
แต่การจะแซงของคุณก็ต้องระมัดระวังเลนส์อีกเลนเขาด้วยนะครับ
หลายคนพยายามเข้าไปแสงความเห็นในหลายแง่มุมพร้อม

แต่ปรากฏว่ากล้องหน้ารถไม่สามารถบันทึกภาพ
ไม่สามารถบันทึกเลขทะเบียนรถคันดังกล่าวได้อย่างชัดเจนนะครับ
ใครที่ทราบเบาะแสหรือว่าพบเหตุการณ์

เพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

สอดส่องตรวจสอบเรื่องราวในสังคมหน่อยนะครับ